กลับมาฟังเรื่องราวความประทับใจในเล่าเส้นเป็นเรื่องเทปพิเศษตอนก๋วยเตี๋ยวบ้านพ่อกันต่อนะคะ
ช่วงนี้เราจะบุกไปที่หน้าเตาเพื่อสืบสาวเรื่องราวความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ที่เจดินได้เตรียมการเพื่อนำก๋วยเตี๋ยวไปถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ วังไกลกังวลกันค่ะ
จะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เราบุกเข้ามาดูกันเลยนะครับเรามีทั้งหมูและเนื้อถูกต้องไหมครับ ค่ะ
สูตรนี้ก็คือสูตรดั้งเดิมเก่าแก่ที่เราทำไปถวายงานก็คือเหมือนกันเลย ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมอ่าก็มาปรับปรุงบ้างนะคะเพราะสมัยก่อนนี่ก็อาจจะเป็นเป็นพวกเครื่องยาจีน
ครับผม มามามารุ่นสมัยที่เจ๊ดินทำก็มาปรับปรุงเป็นใส่สมุนไพรไทยบ้างอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะค่ะ อ๋อน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะ อะตรงนี้ต่างกันยังไงครับสองอัน
อันนี้เป็นหมูค่ะ ค่ะนี่เนื้อค่ะ อันนี้หมู โอเคเรามาพูดถึงหมูกันก่อนนะหมูนี่เราใส่อะไรบ้างเอ่ย ครับ มีกระดูกอ่อน คั่วตับ

มาดูเนื้อบ้างค่ะเนื้อเราใช้เนื้อส่วนไหนครับ
เนื้อก็มีเนื้อน่องลายแล้วก็เนื้อเอ็นพายแก้วขาหน้า ค่ะ อืม เครื่องที่ใส่เข้าไปในการตุ๋นใช้เหมือนกันไหมครับ
ค่ะเหมือนกันค่ะแต่อาจจะต้องแรงนิดนึง เอามาดูน้ำซุปกันบ้างน้ำซุปสองหม้อนี่คืออะไรบ้าง
เป็นเนื้อเป็นหมูค่ะ อ่าเรามาดูหมูกันเนอะหมูเราโอ้โหนี่ใส่เครื่องเต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีกระดูก ค่ะค่ะค่ะสมุนไพรไทยไงคะ ค่ะ นี่มีสับปะรดด้วยเหรอ อ๋อมีใส่สับปะรดใส่ตะไคร้
มีหัวใช้เท้าค่ะมีขาด้วยนะฮะแล้วใช้กระดูก ค่ะกระดูกเล้งค่ะ
เนื้อเราใส่อะไรบ้างเอ่ย เนื้อก็เหมือนกันแต่เครื่องแรงหน่อยค่ะเอ่อน้ำกระดูกเนี่ยคือเราจะใช้น้ำเนื้อเปื่อย
ไม่ได้ใช้กระดูกสกัดจากน้ำต้มเนื้อเปื่อยมาแล้วก็เอามาเทใส่
ไหนบอกสูตรเด็ดอยู่ที่ตัวน้ำจิ้มตัวนี้ มัน คืออะไร นะครับเนี่ย ค่ะตัวน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสามรสค่ะ
น้ำจิ้มซอสสามรสก็มีมะขามอ่อนน้ำส้มมะขามแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว
แค่นี้อร่อยแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย
เส้นที่เราได้นำเข้าไปถวายงานเป็นเส้นอะไร ถวายงานก็คือเส้นหมี่แล้วก็แล้วแต่ว่าข้าราช
ท่านทรงเมตตา เลี้ยงข้าราชบริพารที่มาถวายความอารักขา
เราก็จะจัดไปให้ครบ โอเคตอนนี้รู้ส่วนผสมแล้วต้องไปลองชิมแล้วล่ะครับ
เครื่องเคราจัดแจงใส่ลงชามเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ

โดยช่วงนี้เราจะได้อิ่มอร่อยและอบอุ่นหัวใจ

เล่าถึงบรรยากาศและความรู้สึก
เมื่อครั้งได้เข้าไปในบ้านของพ่อค่ะ

เป็นใครครับ สามีค่ะคุณวิรัชโชคสุชาติค่ะ อ่า
ครับเรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับของเจ้าของสูตรก๋วยเตี๋ยวเลย
ก็ว่าได้นะครับอันนี้เมนูที่ทำให้ผมวันนี้คือเมนู
เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
น้ำซุปนี่รสชาติเข้มข้นมากมากนะครับคือมีความหอมของสมุนไพรที่ใส่ลงไป
แล้วมีความหวานของสับปะรดด้วยเนอะใช่ไหมครับผม
แล้วก็บวกผสมผสานกับน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
มีความเผ็ดแล้วก็ความหอมของพริกนะครับ

ก่อนอื่นต้องถามถึงประวัติความเป็นมาของร้านก่อนแล้วกันนะครับ
เจ๊ดินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ประมาณนั้น
ต้นตระกูล มาจากเมืองจีน พ่อแม่นะครับครับ ครับ
ก็เปิดเป็นร้านอาหารเจ้าแรกของหัวหินครับ เจ้า

ก็หลังจากเขาขายมาหลายปี
เขาก็หยุดไปผมก็ต่อยอดมา
แต่ว่ารสชาติจะแบบจีน

ก็ปรุงรสเป็นแบบไทย

แล้วพอเจ๊ลินมาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นมีความไทยไทยมากขึ้นนี่

ถ้าไม่ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊ดินเหมือนไม่ได้มาหัวหิน ค่ะ นี่
หมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ย้อนกลับไปในวันแรกที่ทางวังเนี่ยติดต่อเราให้เข้าไปทำก๋วยเตี๋ยวถวายในวังเนี่ย

มีคนมาเหมือนกับว่ามาลองทานมาทานดูครับผม.
เป็นเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ปรากฏตัวอะไร
แต่งเป็นปกติธรรมดาเนี่ย

เขาบอกว่าไปทำในวังไกลกังวล
ประโยคแรกที่เขาบอกว่าเชิญไปทำที่วังไกลกังวล

โอ้โหรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
น้ำตาเนี่ยชับไหลแล้วว่าโอ้ยแล้วมีโอ
กาสได้เข้าไปทำก๋วยเตี๋ยวในวังไกลกังวล ค่ะ ครับผม มีเวลาเตรียมตัวกี่วันครับ
ก็สองวันนะคะ สองวันก็ สองวันเราทำอะไรบ้างสองวันนั้น
ส่วนมากก็จะไปซื้อเนื้อซื้อหมูอะไรมาหั่นก่อน เวลาไปซื้อ
เราบอกเขาว่ายังไงก็บอกเขาว่าเอ่อต้องจัดให้สวยสวยดีดีนะ
ฉันจะทำไปเข้าวังไกลกังวล ฉันจะเข้าวังฉันจะเข้าไปทำในวัง
เข้าไปทำในวัง ตื่นเต้นค่ะ คนในตลาดเขาตื่นเต้นกันไหมครับ อืม
เจ๊ดินดีจังเลยนะได้มีโอกาสได้เข้าวังไกลกังวล อ่า ครับผม ทุกคนก็
ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้อย่างเต็มที่ จนมาถึงในวันที่จะต้อง ค่ะค่ะ
เดินทางเข้าวังจริงแล้วเป็นยังไงบรรยากาศพอเข้าไปเจออะไรบ้าง
ก็เจอข้าราชบริพารก็เออเจ๊ดินเอาจัดสถานที่ตรงนี้
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเข้าของของใช้ในวังมา
ตัดเตรียมให้เสร็จเราแค่นำของพวกก๋วยเตี๋ยวไปอย่างเดียว
ค่ะระหว่างทำมีเกิดเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจบ้าง
ครับ ก็เห็นพระองค์ท่านนะคะพระองค์ท่านพระราชดำเนิน
ทรงเดิมจุงคุณทองแดงค่ะ เป็นหน้าพระตำหนักเปี่ยมสุข
ครับผมแล้วเจ๊ดินอยู่ตรงไหนตอนนั้น ก็อยู่ห่างกันประมาณร้อยเมตร
ก็ถือว่าใกล้ที่สุดเท่า ที่ ประชาชนทั่วไปที่สามารถที่จะใกล้พระองค์ท่านได้ ณวินาทีนั้นรู้สึกไงบ้างครับ อืม ใกล้ ที่สุดแล้วนะคะค่ะ โอ้สักปลาบปลื้มมากเลยค่ะ จ้ะต้องยกมือไหว้ค่ะ จ้ะ ยกมือ ค่ะ ถึงขนาดลง ไปกราบ เลยไหมครับ
ความสุขที่เขาแสดงออกมาจากสีหน้าและคำพูดทุกอย่างเวลาพูดถึงพระองค์ท่านเนี่ย
ดูเขาแบบมีความสุขมากที่เขาเคยเป็นคนคนหนึ่ง
มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านมาก
ขนาดที่บอกว่าร้อยเมตรที่เห็นพระองค์ท่านเนี่ย

แต่ในความรู้สึกของของคนที่อยู่ตรงนั้นมันมันใกล้

วินาทีนั้นมันคงมันคงไม่ไม่มีอะไร
ที่จะมามาตอบมาแทนความรู้สึกนั้นได้อะ
น้อยคนในโลกใบนี้จะมีโอกาสได้เห็นแบบใกล้ชิด
คนสามัญชนธรรมดาธรรมดาทำการค้าขาย

เขาคงเก็บทุกวินาทีที่มันเกิดขึ้น
ในขณะนั้นอยู่ในความทรงจำไปตลอด
ถึงแม้ผมเชื่อว่าในทุกครั้งที่เขาได้มีโอกาสเข้าไป
เขาก็จะเก็บความรู้สึกนั้นเก็บความรู้สึกนั้นเก็บความรู้สึก

เพราะว่ามันไม่รู้ว่าโอกาสแบบนี้มันจะมีมาอีกเมื่อไหร่
อะไรที่ทำให้คนหัวหินรักพระองค์ท่านขนาดนี้ครับ
สมัยก่อนท่านจะมาปีหนึ่งท่านจะมาประทับสามเดือน
มีนาเมษาพฤษภาครับ
ตอนหลังพระองค์ท่านก็มาประทับถาวรเลย

ท่านได้สร้างทางที่ว่าไปป่าละอูหนองพลับ อ่า ครับ
ห้วยมงคลท่านเป็นคนสร้างเริ่มนะ
บางทีมืดๆค่ำๆท่านก็
เวลาน้ำท่วมอะไรท่านท่านขับรถออกมาเองนะ
มาตรวจดูนะมาดูก็ปลาบปลื้มที่สุด
ณวันนี้ถึงแม้พระองค์ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
ผมเชื่อว่าคำสอนของท่านเนี่ยยังคงอยู่กับเราคนไทยทุกคน

ที่เจ๊ดินเนี่ยนำมายึดถือปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
เศรษฐกิจพอเพียง ค่ะ รู้จักประหยัด ตาม ที่ท่านทรงแนะนำอืม
และเป็น คนดีของสังคม ด้วย แล้วก็เป็นคนดีของ สังคมช่วยเหลือสังคม
ก็เราจะยึดมั่นถือมั่นสิ่งนี้ไปจน ชีวิต

เรื่องราวของตระกูลเจ๊ดินนี่มันก็น่าสนใจ
เขาทำร้านอาหารมาเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารเจ้าแรกของอำเภอหัวหินเลยก็ว่าได้
คืออยู่ในวงการของอาหารมาตลอดชีวิต
เพราะฉะนั้นเขามีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอาหารจานนี้ของร้านเจ๊ดินมันก็เหมาะสม
แล้วก็คู่ควรกับการที่ได้มีโอกาสรับใช้พระองค์ท่าน
ผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเคยถวายงานหรือไม่เคยถวายงานหรอก
แค่คุณเกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินของท่านนี่ก็ถือว่า

เรื่องราวที่เจดินได้ถ่ายทอดให้เราฟังในวันนี้
ถือเป็นเหตุการณ์ที่มีค่าที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตของเจ๊ดินเลยก็ว่าได้ค่ะ
และด้วยความปลาบปลื้มในครั้งนั้น
เจ๊ดินจึงได้เปลี่ยนชื่อร้านมาเป็นเจ๊ดินก๋วยเตี๋ยวเรือหัวหินข้าววัง
เพื่อเป็นเกียรติสูงสุดแก่วงตระกูล
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสใกล้ชิด
และรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทในหลวงราชการที่เก้า
นับร้อยครั้งแบบนี้ค่ะ